หนึ่งนักแสดงสาวที่มากความสามารถเหลือเกินสำหรับใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ
ล่าสุดเธอโชว์ฝีมือการวาดภาพนี่
เป็นการวาดภาพสีน้ำมันนะคุณเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนคลับอยู่ไม่น้อยเลย
มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะคะซึ่งเจ้าตัวยอมรับแบบถ่อมตัวว่า
ไม่ได้มีฝีมือดีอะไรแค่อยากฝึกสมาธิก็เท่านั้นเอง
จากนี้ค่ะยังเผยถึงเรื่องความสำเร็จของหนังเฟรนโซน
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนที่ตอนนี้กำลังเข้าฉายในหลายประเทศ
ใบเฟิร์นเนี่ยต้องเริ่มเดินสายออกอีเวนต์ต่างแดน
และเริ่มมีงานในวงการต่างประเทศติดต่อมาบ้างแล้วล่ะค่ะ
หนูก็ไม่ได้วาดไม่เป็นเลยค่ะ อันนี้เพิ่งไปไปวาดครั้งที่สองไป paint
แต่ว่าเราจะวาดตามไหมอีกเรื่องหนึ่งหนูเป็นคนพอว่างแล้วหนูจะเป็นเหมือนเด็กไฮเปอร์ค่ะ
ก็อยากหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้บางทีมันแบบอย่างช่วงสงการมีวันหยุดมีอะไรอย่างเงี้ไม่มีกองหนูก็จะแบบ
เอาแล้วจะออกไปไหนดีอยากปั้นหม้อปั้นหายอะไรอย่างนี้ก็ต้องจองคิวเลย
แต่ที่นี่ไม่ต้องจองคิวหนูก็เลยได้วาดรูปค่ะ
กำลังคิดว่าครั้งที่สองนี้อาจจะฟุกครั้งที่สามเดี๋ยวน่าจะรู้กันว่าดีจริงหรือไม่ดีจริงค่ะ
เวลาที่เจอแฟนที่กรี๊ดเราอยู่ตามสนามบินหรือตามงาน
หนูจะรู้สึกว่าเหมือนหนูเพิ่งถ่ายหนังเรื่องนี้ไปเมื่อวาน
แล้ววันนี้คือทุกคนแบบทุกคนมันเข้าถึงได้ขนาดนี้เลย
มีเฟรนโซนอยู่ทุกประเทศทุกที่เลยจริงเหรอ?
เป็นคนอยากไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าโอกาสจังหวะอะไรเงี้ยหนูจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้สักทีเพราะว่าเราถ่ายละครยาวที่นี่ตลอดเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสดี โอกาส ทอง เป็นปีทองของใบเฟิร์นพิมชน่ กแล้วล่ะนะคะสำหรับหนังเรื่อง ค่ะ ขา ขึ้นขาขึ้น ใชอืม
โซนคือกอบกอบโกยรายได้ในบ้านเราไปเยอะแล้ว ต่างประเทศด้วย แล้วก็เตรียมที่จะออกอีเวนต์ต่างประเทศแบบยาวๆเลย สวยจริง แล้วก็ไปกอบโกยที่ต่างประเทศแต่ใบเฟิร์นโตแล้วยิ่งสวยนะ ใส่ชุดไทยก็ยิ่งสวยนะเออก็เห็นเธอในหลากหลายมุมมอง